เราได้นำเสนอการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะคะ
ซึ่งทีมข่าวเราก็ไปติดตามสถานการณ์กันแต่ช่วงเช้าแล้วล่ะ
ตั้งแต่ประชาชนเดินทางมาปักหลักเพื่อที่จะรอชมอย่างใกล้ชิด

ตอนนี้บรรยากาศของเรานะคะก็เรียกได้ว่ามีประชาชนปักหลักรออยู่จำนวนมากทีเดียว
แล้วก็ขบวนเคลื่อนเข้ามาเรื่อยตามเส้นทางแล้ว
ใช่จุดที่ประชาชนรออยู่เนี่ยนะคะคือมีจุดรับชมสามจุดค่ะ
ก็คือ หนึ่ง บริเวณท่าช้าง สอง เป็นบริเวณท่าเตียน
แล้วก็สามบริเวณหน้าสารหลักเมืองนั่นเอง

ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง ได้เคลื่อนมาแล้ว
เราไปติดตามบรรยากาศกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากบริเวณท้องสนามหลวงครับเชิญครับ
ขณะนี้นะคะหัวริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ริ้วขบวนที่สองก็เคลื่อนผ่านบริเวณด้านหน้าศาลหลักเมือง
จุดที่ดิฉันยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อจะเข้าสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
โดยริ้วขบวนที่สองนี้นะคะ
เป็นริ้วขบวนที่จะเชิญพระโกศพระบรมศพโดยพระมหาพิชัยราชรถค่ะ
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ยาตราขบวนแห่เชิญพระโกรธพระบรมศพ
ประดิษฐานในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
จากหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
ราชวรมหาวิหารมาตามถนนสนามชัย
และเข้าสู่ถนนราชดำเนินในผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม
ผ่านศาลหลักเมืองและกำลังจะเคลื่อนผ่านศาลฎีกาในขณะนี้นะคะ
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกศทองใหญ่
เคลื่อนเข้าสู่ท้องสนามหลวง
โดยริ้วขบวนที่สองนี้ใช้กำลังพลปฏิบัติภายในริ้วขบวนทั้งหมด สองพันสี่ร้อยหก นายค่ะ
กำลังพลฉุดชักราชรสราชยานการแบกหามและการถือเครื่องสูง
ประกอบพระราชอิสริยยศจะใช้กำลังพลจากหน่วยต่างๆนะคะ
โดยริ้วขบวนที่หนึ่งพระยานมาศสามลำคาญและเสลี่ยงกลีบบัว
ใช้กำลังจากกรมการขนส่งทหารบก
ริ้วขบวนที่สองกำลังพลฉุดชักราชรถพระนำและพระมหาพิชัยราชรถ
ใช้กำลังพลจากกรมสัมภวุฒิทหารบก
หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ
และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรม
จะถือเครื่องสูงประกอบพระมหาพิชัยราชรถ
ริ้วขบวนที่สามนะคะ
ยังมีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย
เช่นนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
นักเรียนในเรือวงดุรยางทหารหน่วยต่าง
นักเรียนโรงเรียนวชิราวุฒิวิทยาลัย
และเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังค่ะ

จะเดินตามจังหวะเพลงพญาโศก

ใช้เวลาเดินรวมสองชั่วโมงค่ะ
เพลงพญาโศกหรือว่าเพลงโศกประจำชาตินะคะ
เป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้า
บรมวงเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์
กรมพระนครสวรรค์วรพินิษฐ์
พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
บันเลงครั้งแรกในการพระราชพิธีพระบรมศพ
สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินี
พระพันปีหลวงและทรงมีพระราชดำรัสว่า
เพลงนี้ได้ทำขึ้นและเหมาะแก่การใช้นำศพอย่างยิ่ง
เพราะดีสมควรเป็นเพลงโศกจริงๆต่อไป
ขอให้ใช้เพลงนี้เป็นเพลงโศกประจำชาติ
และใช้นำพระบรมศพตลอดจนศพสามัญชนได้ค่ะ

เป็นพระนิพนธ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์
กรมพระนครสวรรค์วรพินิษฐ์เช่นกัน
ทรงนำเพลงบุหลันลอยเลื่อนมาเรียบเรียง
ทางบรรเลงใหม่ในอัตราจังหวะสองชั้นนะคะ
เป็นทำนองของเพลงไทยเดิมและใช้บันเลงครั้งแรก
เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพัน
โดยวงแตรเสือป่าหลวงรักษาพระองค์ค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่มาชมการซ้อมย่อยริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่งถึง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ยังคงปักหลักรอกันอย่างเนื่องแน่นตลอดเส้นทาง
แม้ว่าแดดจะร้อนและนอกจากจะได้ชมริ้วขบวน
อย่างใกล้ชิดแล้วยังมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับม้า
ที่มีชื่อว่าอมรากับคริสต์มัสอายุ สิบเอ็ด ปี

เพราะเป็นม้านำขบวนพระบรมราชอิสริยยศขบวนที่สอง
และร้วยตำรวจเอกชัยยศรักษาแก้วรองสนวทิศ
งานสายตรวจและอารักษาเล่าว่า
ต้องใช้เวลาฝึกซ้อมทั้งม้าและตำรวจผู้บังคับม้า

สองนี้ต้องจะต้องเป็นม้าที่สามารถเดินช้า
พร้อมกับจังหวะของเพลงพญาโศก
การก้าวของเขาจะสั้นแล้วก็ต้องเดินไปพร้อมกับคน
ในริ้วกระบวน ด้านหลังด้วยเพราะว่าในส่วนของม้าจะเป็นม้านำดุริยางด้วย
เราต้องฝึกฝนให้ม้าของเรามีประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพในการทำงาน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในริ้วขบวนที่สองมีการยิงปืนใหญ่
แล้วก็เราจะต้องฝึกม้าให้มันชินกับเสียงสามารถที่จะทำงานได้โดยไม่มีข้อบกพร่องใดครับผม
เมื่อเชิญพระโกศทองใหญ่โดยพระมหาพิชัยราชรถเข้าสู่ท้องสนามหลวง
เทียบเกยลาแล้วจะเชิญพระโกศทองใหญ่ลงจากพระมหาพิชัยราชรถ
เพื่อประดิษฐานพระโกรธทองใหญ่บนราชรสปืนใหญ่ส่วนหลัง
แล้วเชิญมาเชื่อมกับราชรถปืนใหญ่ส่วนหน้าที่จอดรถอยู่ภายในรั้วราชวัฒน์
แล้วเคลื่อนเข้าสู่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม
เวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัดหรือเวียนซ้ายสามรอบค่ะ
เมื่อเวียนรอบพระเมรุมาตรครบสามรอบแล้วนะคะ
เทียบราชรสปืนใหญ่ที่เกินบันไดนาคพระเมรุมาตร
เชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธาน

ขอบคุณครับคุณผู้ชมได้รับชมริ้วขบวนที่หนึ่ง
ริ้วขบวนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็เคลื่อนมาด้วยระยะทาง แปดร้อยสิบเจ็ด เมตร

ส่วนขณะนี้ที่คุณผู้ชมได้รับชมการซ้อมย่อย

ก็จะเคลื่อนรวมระยะทาง แปดร้อยเก้าสิบ เมตร
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
จากบริเวณหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
จนกระทั่งเข้าสู่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ

ลงจากพระมหาพิชัยราชรส

ประดิษฐานพระโกรธทองใหญ่บนราชรสปืนใหญ่
แล้วก็ตั้งขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เข้าสู่ราชวัฒน์เวียนพระเมรุมาตร
โดยอุตราวัดสามรอบเวียนพระเมรุมาตร

เทียบราชรสปืนใหญ่ที่เกินบันไดนาคพระเมรุมาตร
แล้วก็เชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐาน
ณพระจิตกาธานรวมระยะทางทั้งสิ้นของริ้วขบวนที่สาม
อีก สองร้อยหกสิบ เมตร ต่อรอบนะฮะก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
นี่คือทั้งสามริ้วขบวนที่ได้มีการซักซ้อมกัน
ถือว่าเป็นครั้งที่สองในสถานที่จริงนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมถามว่าในริ้วขบวนทั้งหมด
ของขบวน พระบรมราชอิสริยยศ
จริงแล้วมีกี่ขบวนทั้งหมดมีหกขบวนนะครับ
ขบวนที่สามก็อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
แต่ขบวนที่สี่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มีพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วริ้วขบวนที่สี่เป็นการเชิญพระโกรธพระบรม
ฐิขึ้นประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราชเชนทรยานใหญ่
แล้วก็เชิญพระบรมราชสรีรังคาร
ขึ้นปฏิสถานในพระที่นั่งราชเชนทรยานน้อย
จากพระเมรุมาตรเข้าสู่พระบรมหาราชวัง
เคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เชิญพระโกรธพระบรมอัฐิพระบรมราชสรีรังคาร
โดยขบวนพระบรมราชอิสริยยศเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
ก็จะใช้พระที่นั่งราชเชนทยานน้อย
แยกเข้าสู่วัดพระศรีรัตนศาสดาบรามนะครับ
แล้วก็มีการเชิญพระอบพระบรมราชสรีรังคาร
พักไว้ที่พระศรีรัตนเจดี
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เชิญพระโกรธพระบรมอัฐิจะใช้พระที่นั่งราชเชนทยานใหญ่
เข้าสู่ประปรูวิมารชัยศรี
เชิญพระโกรธพระบรมอัฐิจากพระที่นั่งราชเชนทยานใหญ่
เข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาประสาทนะครับ
ระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เมตร
ใช้เวลาประมาณอีก สามสิบ นาที

จะเป็นริ้วขบวนเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ
โดยพระที่นั่งราชเชนทรยานใหญ่

ขึ้นปฏิสถานณพระวิมาร
บนพระที่นั่งจักรีมหาประสาทนะครับ
รวมระยะทาง หกสิบสาม เมตรใช้เวลาประมาณ สิบ นาที
แล้วก็ริ้วขบวนสุดท้ายคือขบวนที่หกนะครับ
เป็นการขบวนกองทหารม้าเชิญพระบรมราชสรีรังคารทั้งหมด
จากพระศรีรัตนเจดีวัดพระศรีรัตนศาสดาบราม
โดยรถยนต์พระที่นั่งออกจากพระบรมหาราชวัง

ไปยังวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
จากนั้นขบวนกองทหารม้าอีกขบวนหนึ่งนะครับจะมีการเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
ส่วนหนึ่งจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาบรามราชวรวิหาร
โดยรถยนต์พระที่นั่งไปบรรจุณวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
ซึ่งวัดทั้งสองแห่งนี้จะถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่เก้าโดยนิตินัย
และทั้งหมดคือเสร็จสิ้นริ้วขบวนทั้งหกริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะครับ
ขณะนี้คุณผู้ชมก็เห็นในริ้วขบวนที่สองนะครับ
ที่เคลื่อนผ่านเข้าใกล้สู่ท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
ค่ะเราก็จะมีบรรยากาศให้ทราบกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ